การนี้ค่ะมันมีไฮไลท์อยู่หลายจุดมากเรื่องนี้
เรื่องราวมันก็คือมีคนร้ายใช้มีดบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทอง
ร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าย่านรัฐนาธิเบสอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ไฮไลท์แรกคือคนร้ายเป็นผู้หญิงและอายุเพิ่งสิบเจ็ด
เป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดบุกเดี่ยวไปก่อเหตุ เป็นเยาวชน
ไฮไลท์ที่สองคือได้ทองไปตั้งสามสิบบาทน้ำหนักสามสิบบาทนะคะ
ไฮไลท์ที่สามคือมีพลเมืองดีอยู่ในห้างเห็นเหตุการณ์คนร้ายกำลังวิ่งหนี
ยื่นขาไปขัดคนร้ายล้มจับตัวได้ นี่เหมือนในหนังเลย
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้คือภาพในร้านทองนะคะ
คนร้ายเป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดแล้วเนี่ยวิ่งมาเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่
นี่โอ้โหเหมือนในหนังเลยอะค่ะ พลเมืองดีนั่งอยู่ยื่นขาไปล้มแล้วจับได้อะ
ดูสิคะ อะค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ
คนร้ายใส่เสื้อสีเหลืองใส่หมวกสีชมพูใส่หน้ากากอนามัยใส่ถุงมือ
ก็ไปหน้าเคาน์เตอร์ร้านทองเลยนะตามภาพที่เห็นนะคะ ยื่นถุงดำเลย
ยื่นกระเป๋าให้พนักงานเลยเนี่ยบอกกวาดทองมาเขาพูดประโยคนี้
เอาเงินและทองใส่ในถุงอย่าเสียงดังชีวิตคือของคุณ
ไม่จำเป็นต้องฆ่ากันโอ้โหผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะ
ที่ก่อเหตุพูดประโยคนี้กับพนักงานร้านทอง
พนักงานร้านทองหยิบสร้อยคอทองคำน้ำหนักเส้นละหนึ่งสลึงสี่สิบสามเส้น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสามสลึงห้าเส้นแหวนทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงอีกสองวง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้วรวมแล้วเนี่ยได้ทองคำไปน้ำหนักตั้งสามสิบบาท
ทีนี้ค่ะก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้แหละ
ที่ตัวคนร้ายวิ่งหนีค่ะพยายามจะออกทางประตูห้าง
แล้วพลเมืองดีที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยยื่นขาไปแบบนี้เลย
ร่วงเลยล้มเลยเขาก็ช่วยกันจับ ส่งตำรวจสภ.รัตนาธิเบศนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับผู้จัดการร้านค่ะผู้จัดการร้านทองนะคะ
บอกว่าก็กำลังยืนขายทองอยู่กับพนักงานคนอื่นรวมแล้วสี่คน
คนร้ายเนี่ยมาถึงเนี่ยก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกแก๊ปใส่ถุงมือ
แมสปิดบังใบหน้าชักมีดออกมาขู่นะคะ
ผู้จัดการร้านบอกว่าก็ตัวเองพยายามจะตะโกนร้องให้คนมาช่วยค่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะเข้ามาในร้านหนึ่งคนนะคะสวมหมวกสวมแว่นตา
เสื้อแขนยาวแบบมิดชิดเลยค่ะแล้วเขาก็ยื่นกระดาษมาใบหนึ่ง
พร้อมกับถุงดำในกระดาษนั้นเขียนว่าให้เอาทองใส่ในถุง
ไม่งั้นจะเกิดการฆ่ากันค่ะ หนูกับพี่ผู้ชายก็เลยหยิบทองที่น้ำหนักน้อยที่สุด
พยายามใส่ในถุงให้เขาไป ครับ โดยการถ่วงเวลาหยิบช้าช้า
ทีนี้ค่ะตัวคนร้ายนะคะที่เป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
ก็ให้ปากคำกับตำรวจเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เอาเงินจำนวนนึงไปลงทุนเล่นแชร์ออนไลน์
ค่าตอบแทนดีมากเลยคือดอกเบี้ยสูงมาก
ก็เลยเอาเงินเก็บห้าหมื่นบาทที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยไปลงเล่นเพิ่ม
หวังจะได้ดอกเบี้ยแต่กลายเป็นว่าถูกเว็บไซต์นี้โกง

พยายามติดต่อไปแล้วติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนที่จะแบบ
เงินตัวเองก็หมดเลยอะเกลี้ยงเลยอะ
เลยตัดสินใจเอามีดบุกเดี่ยวไปเลยไปชิงทองในร้านทองนะคะดูสิคะ
จากการสอบประคำเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
แต่เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ต้องมีสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอกว่าโอ้โหพี่พลเมืองดีใจกล้ามากเลยเนาะ เออ
ภาพในกล้องวงจรปิดคือยื่นขาไปเลยตัวเองนั่งอยู่ตรงกลางอะ
ใช่แล้วจังหวะเขาเหมือนแบบ นั่งทำอะไร อยู่แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดู อีกทีนะยื่นไปแบบเนี้ยเนี่ย
เหมือนเขานั่งกินข้าวอยู่ด้วยซ้ำมั้ง เออ จนจับได้อะ
ทีมข่าวของเราเจอนะคะพี่พลเมืองดีคนนี้นะคะ
พี่เล็กค่ะเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะ
พี่เล็กบอกว่าผมมาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ต้นแล้ว
เพราะว่าพนักงานร้านทองหยิบทองใส่ถุงเยอะมาก
ผมมากินข้าวอยู่ แล้วผม เห็นบันทึกภาพเอาไว้ด้วย อื ม
โจรสาวคนนี้วิ่งมาทางผมพอดีเลย
ผมนั่งกินข้าวอยู่เห็นวิ่งหนีมาทางผมยื่นขาไปเลย
มั่นใจเลย ว่า อืม ขัด ขาเอาไว้เลยโจรสาวเลยล้มเลย
ก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ แต่ที่พี่สังเกตเห็นว่าพอดีเด็กเด็กใน
ร้านทองอะมันจับทองใส่ถุงใส่ถุงเห็นแล้วผิดสังเกตแล้ว พี่ก็ไปเลย
อย่างเงี้ย เขาตะโกนพี่ก็นั่งนั้นพี่ก็ทำไงก็ขัดขาพอดี ขัดขาจนเขาล้มมาแล้วพอล้มปั๊บ ทั้งอาวุธที่เขาใช้ปล้นอะมีดเป็นมีดอะไรพี่ไม่รู้ไงเหตุซึ่งหน้าก็เลย เอาขาไปดักเขาจนเขาล้ม

พวกแม่บ้งแม่บ้านพวกนั่นเขามาจับตัวล็อกเขา
แล้วพี่ก็ตะโกนบอกว่าให้จับเขาไว้เลยเพราะเขาป้นร้านทองมา
นี่นะคะพลเมืองดีก็ช่วยกันคือต้องบอก
ช่างสังเกตมากอะเพราะแบบเขาบอกเขานั่งกินข้าวแล้วคือระยะไม่ได้ใกล้เลยนะ
แต่เขาบอกเขาเห็นว่าเอ๊ะพนักงานหยิบทองโกยทองใส่กระเป๋าเยอะ
ถ่ายภาพเก็บไว้ให้ด้วยเผื่อถ้าจับคนร้ายไม่ได้อย่างน้อยก็มีหลักฐาน
สุดยอดเลย แต่สุดท้ายก็จับได้นะคะ